และหลังจากที่กลุ่มพระสงฆ์ซึ่งปักหลักที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ว่าไม่มีประสิทธิภาพจนทำให้มีผู้เสียชีวิตในวัดพระธรรมกายล่าสุด
การเข้าไปรักษาพยาบาลผู้ป่วยจนมีผู้เสียชีวิต
ตามที่กลุ่มพระสงฆ์กล่าวอ้าง
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะครับ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสด
จากประตู ห้า วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ

ช่วงค่ำที่ผ่านมาก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยค่ะ
เมื่อพระสงฆ์ที่เดินทางออกไปภายนอกตลาดแล้ว
จะพยายามขอกลับเข้ามาแต่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
ในช่วงค่ำนะคะมีพระสงฆ์จำนวนหกรูป
ขอเข้าไปภายในตลาดกลางคลองหลวง
โดยระบุได้ปักหลักที่ตลาดมาสิบวันแล้ว
แต่ออกมาปฏิบัติภารกิจศาสนสงฆ์ภายนอก

ทำให้ทั้งหมดนะคะนั่งรวมตัวกันบริเวณฟุตบาท

ก่อนที่พระสงฆ์กลุ่มหนึ่งที่ปักหลักอยู่ภายในตลาด

จนเกิดความไม่พอใจและปะทะคารมกันเล็กน้อยนะคะ
โดยพระสงฆ์ขู่จะยกระดับการกดดันหลังไม่ได้รับการตอบรับ
แม้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ และนายธีรพงศ์ฟังเร็ว
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนา

พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ควบคุม
ที่จะอนุญาตให้พระสงฆ์ที่มีใบสุทธิของวัดพระธรรมกายกลับเข้าไปเท่านั้นค่ะ ไม่ได้มีอำนาจอะไรหรอกครับดีเอสไอ เพียงแต่ที่ที่อยากรู้อยากจะ รู้คำตอบว่าทำไมทำไมพระหกรูปเนี่ยทำไมท่านถึงไม่ได้เข้าแค่นั้นเอง นะ คุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่ รู้ไหม ก็เขาสั่งห้ามเข้าแค่นั้นเอง คือกรณีพระ
ที่อยู่แล้วเนี่ยแล้วออกไป ออกไปแล้วก็ต้องมาตรวจสอบอีกทีถ้าหากว่าเป็นพระภิกษุจากวัดธรรมกายมีหลักฐานชัดเจนว่าอยู่สังกัดที่นี่นะสังกัดที่นี่ก็อนุญาตให้ให้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้หรือที่วัดได้แต่ถ้าเป็นพระภิกษุที่สังกัดอื่น
มีมติว่าให้นิมนต์กับสังกัดเดิมทุกรูป

เพราะได้รับการชี้แจงว่าเหตุที่ออกไปเนื่องจากไปรักษาอาการอาภาษณ์
แต่พระสงฆ์ได้ร้องขอนะคะว่าหากออกไปอีกขอให้อนุญาตกลับเข้ามาได้
ที่ทั้งหมดได้ยกเลิกการกดดันและกลับเข้าไปภายในตลาดในที่สุดค่ะ ส่วนกรณีการเสียชีวิตของเภสัชกรหญิงสถานพยาบาลวัดพระธรรมกาย โดยกลุ่มพระสงฆ์ที่ชุมนุมบริเวณตลาดกลางคลองหลวงได้ออกมาตำหนิ
ยืนยันว่าหน่วยกู้ชีพสามารถเข้าไปได้ในพื้นที่ทันที
ไม่ได้ติดด่านตรวจของทหารและไม่มีการปิดกั้นพื้นที่
ซึ่งมองว่าความพยายามบิดเบือนข้อมูล

และเชื่อว่าหากพระธรรมชโยมอบตัวก็จะเกิดเหตุการณ์นี้เช่นกันค่ะ
ชนให้ทราบว่า สิ่งที่เราได้ได้ดำเนินการในส่วนนี้เราก็พยายาม หาข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ ฝ่ายที่อยู่ในวัดธรรมกายใช้ข้อเท็จจริงนี้เบี่ยงเบนประเด็นแล้วก็จะมองว่าเอ๊ะในเรื่องของการดำเนินการของเจ้าที่ของรัฐใช้มาตราสี่สิบสี่เสียชีวิตไปแล้วสองศพนะครับแต่ไม่ได้กลับไปดูตัวเองเลยว่า เหตุที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่า
ที่ถ้าทาง พระธรรมชโยมามอบตัวนะฮะ
เหตุตรงนี้คงไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ
เวลามีปัญหาเกิดขึ้นก็พยายามมาโยนให้เจ้าที่ของรัฐ
แล้วก็พยายามเบี่ยงเบนประเด็นข้อได้จริงว่า
เจ้าที่พยายามที่จะ กักกันนะครับ

หรือทำให้มีการเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นมา
พันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์ยังระบุด้วยนะคะว่า
ที่ประชุมมีมติแจ้งข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคอสช.
ต่อพระประหลัดเสกสรรอัตธโมพระลูกวัดพระธรรมกาย
ที่โพสต์ข้อความปลุกระดมบิดเบือนข้อมูลให้เกิดความเข้าใจผิด
ซึ่งหากพบเห็นก็สามารถจับกลุ่มได้ทันทีค่ะ
ภายในวันพรุ่งนี้จะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ผู้ชุมนุมที่อยู่ภายในตลาดกลางคลองหลวง
เพราะได้ประกาศเตือนให้ออกจากพื้นที่หลายวันแล้วค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ
ครับขอบคุณคุณจริยานะครับ